หลังจากที่รัฐบาลซีเรียถูกตั้งข้อกล่าวหานะครับว่า
ได้ใช้อาวุธเคมีในการโจมตีประชาชนที่ต่อต้านรัฐบาล
ทำให้สหรัฐและชาติพันธมิตรได้ใช้ขีปนาวุธยิงเข้ามาใส่ที่ซีเรีย
ในพื้นที่ที่บอกว่าเป็นแหล่งผลิตอาวุธเคมี
แต่ว่าทางการซีเรียพร้อมกับรัสเซียชาติพันธมิตรก็ยืนยันว่าข้อกล่าวหานั้นไม่เป็นความจริง
ซึ่งเป็นข้อมูลที่สวนทางกันอย่างสิ้นเชิง
ทำให้ล่าสุดองค์การห้ามอาวุธเคมีได้เตรียมลงพื้นที่เมืองดูมา
เพื่อสืบสวนหาความจริงของเหตุการณ์นี้
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพความเสียหายของเมืองดูมาใกล้กรุงดามัสกัสของซีเรีย
ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นพื้นที่ยึดครองของฝ่ายกบฏ
แต่เพิ่งถูกกองทัพรัฐบาลซีเรียเข้าควบคุมได้ทั้งหมดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
นี่เป็นเมืองที่มีรายงานจากนักกิจกรรมฝ่ายต่อต้านรัฐบาล
รวมถึงแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยในซีเรีย ว่ามีการใช้อาวุธเคมีโจมตีเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่สิบ คน จากการทิ้งระเบิดบรรจุสารพิษลงมาโดยกองทัพซีเรีย
แต่คาเลดมามูดนูเซอร์ ผู้รอดชีวิตจากเหตุโจมตีด้วยอาวุธเคมีในดูมา
ประนามว่ากลุ่มกบฏต้านรัฐบาลซีเรียที่เคยครองพื้นที่อยู่เบื้องหลังใช้อาวุธเคมีโจมตี
แต่ไม่มีการแสดงหลักฐานยืนยัน
ซึ่งลงพื้นที่ผ่านการอำนวยความสะดวกโดยรัฐบาลซีเรียฟังว่า
มีผู้เสียชีวิต สี่สิบเจ็ด คนในหลุมหลบภัยใต้ดิน
รวมถึงภรรยาของเขาที่กำลังตั้งคันและลูกสาวอีกสองคน
ข้อกล่าวหาเรื่องเหตุโจมตีด้วยอาวุธเคมีในดูมา
เป็นชนวนที่ทำให้สหรัฐและพันธมิตรยิงขีปนาวุธโจมตี
เป้าหมายสามแห่งในซีเรียเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

มีหลักฐานชี้ว่ากองทัพรัฐบาลซีเรีย
ของประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดอยู่เบื้องหลัง
แต่ซีเรียและรัสเซียได้ปฏิเสธ
กระทรวงกลาโหมรัสเซียยังกล่าวหา
ว่าภาพคนถูกอาวุธเคมีที่ถูกนำมาเผยแพร่นั้นเป็นเหตุโจมตีปลอม
ที่จัดฉากโดยอังกฤษเพื่อเปิดทางให้พันธมิตรของตัวเองเข้าโจมตี
แต่รัสเซียก็ไม่ได้นำหลักฐานมายืนยัน
กลายเป็นข้อมูลที่สวนทางกันของแต่ละฝ่าย
แต่ล่าสุดเจ้าหน้าที่สืบสวนจากองค์การห้ามอาวุธเคมี
เพื่อสืบสวนหาข้อเท็จจริงว่ามีการใช้อาวุธเคมีโจมตีหรือไม่
แต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่สืบสวนอิสระชุดนี้จะได้รับอนุญาตเข้าไป

ยังไม่อนุญาตให้ทีมค้นหาความจริงเข้าไปยังดูมา
ที่เดินทางถึงซีเรียตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
โดยอ้างว่ามีประเด็นเรื่องความมั่นคงที่ยังต้องจัดการ
รัสเซียอาจทำลายหลักฐานในดูมา
เพื่อขัดขวางการสืบสวนของทีมค้นหาความจริง
ทำให้นายเซอร์เก้ลาฟลอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียโต้
รัสเซียไม่ได้ทำลายหลักฐานในพื้นที่
พร้อมย้ำว่าไม่มีอาวุธเคมีถูกใช้โจมตีในดูมา
นับเป็นเวลา สิบเอ็ด วันหลังมีรายงานเกิดการใช้อาวุธเคมีโจมตีในพื้นที่
โดยทีมสืบสวนจะเก็บตัวอย่างดินและอื่นในดูมาไปตรวจสอบ
เพื่อพิสูจน์ว่ามีการใช้อาวุธเคมีโจมตีหรือไม่
และหากมีจะเป็นอาวุธเคมีชนิดใด ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี